สถานการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเดือดร้อนทุกหย่อมย่านะฮะ
แม้กระทั่งศิลปินแห่งชาติที่บ้านท่านอยู่ในพื้นที่น้ำท่วมก็น้ำทะลักเข้าท่วมบ้านเหมือนกัน
ค่ะอย่างบ้านของแม่ขวัญจิตศรีประจันทร์นะฮะ
แม่บอกว่าโอ๊ยขวัญเอ้ยขวัญมาลูกเอ้ยเนี่ย
ตอนแรกพยายามพยายามจะเอาให้อยู่กั้นน้ำแล้วแต่มันก็ทะลักเข้าไปท่วมบ้าน อืม

แม่ขวัญจิตศรีประจันทร์ครับศิลปินแห่งชาติที่น้ำทะลักเข้าท่วม
บ้านไปแล้วครับบ้านท่านก็อยู่ที่อำเภอศรีประจันทร์จังหวัด
สุพรรณบุรีครับแม่บอกว่าโอ้โหงานนี้แม่ขวัญกระเจิงเหมือนกันนะฮะ
น้ำท่วมมันมาดึกดึกแล้วท่วมไปถึงห้องนอนแม่เลยแม่นอนชั้น
เดตทุกวันเราก็เห็นตั้งแต่น้ำเริ่มมารอบบ้านท่าน
และเข้ามาถึงตัวบ้านพยายามเอาทรายมาใส่กระสอบกั้นเหมือนจะ
เอาอยู่เนี่ยฮะกั้นเอาไว้แม่ขวัญจิตบอกว่าโอ้โหแต่เพื่อความ
ไม่ประมาทก็ต้องทำแบบนี้เอาไว้ก่อนตอนนี้ใครมีธุระอะไร
นะชะลอไปก่อนนะจริงจังนะแม่บอกว่าแม่ไม่สะดวกเลยนะฮะ
เอาไม่อยู่ตอนนี้นะครับทีนี้ทีมข่าวของเราครับนะฮะทีม
ข่าวบันเทิงคุณจักรินก็ไปสอบถามแม่ขวัญจิตมาให้บอกว่า
ตอนนี้แม่เอ้ยขวัญเอ้ยขวัญมาแม่ว่าอย่างนั้นนะแม่เขาก็ปลอบใจ
ตัวเองเพราะว่าน้ำท่วมจากแม่น้ำท่าจีนถึง
มันจะลดลงแล้วก็ตามนะแต่ว่าไปไหนมาไหนมันก็ไม่
ได้หรอกนะฮะแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่ประสบภัย
น้ำท่วมน้ำท่วมคนอื่นด้วยนะครับ
สำหรับพี่น้องที่สุพรรณนะนะที่อยู่ใกล้แม่น้ำท่า
จีน แล้วมัน ก็ต้องเตรียมตัวกันนะนะ จะมีบ้าน
แม่นี่แหละเรือก็พายไม่เป็นลากกันเอาคนไหนก็ลากไป
คนนั่งก็นั่งขอให้กำลังใจแล้วกันเนาะผู้ที่ถูกน้ำท่วมด้วยกันในริมแม่น้ำท่าจีน
แฟนๆเพื่อนพ้องน้องพี่ผู้เฒ่าผู้แก่ด้วยกัน ก็ระวังตัว
เดินเหินเนอะแล้วลูกหลานก็ให้อยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นไปก่อนอย่าโซน อ่า
แม่ขวัญจิตฝากบอกผู้เท่าผู้แก่อย่าสนนะ ลูกหลานให้อยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นไปก่อน
เดี๋ยวจะพลาดท่าตกน้ำตกท่ากันไปนะฮะอีกหนึ่งคนนะครับคนในวงการบันเทิง
คุณเมบันทิตาเขาบอกว่าโอ้โหแทบกรี๊ดเหมือนกันเพิ่งได้กลับบ้านเกิดชายภูมิได้
เมื่อวันที่ยี่สิบหกกันยายนวันแรก เจอเลย น้ำท่วมเลยนั่งเรือกันแบบนี้เพราะอะไร เนี่ย ใช่ค่ะ
ถนนมันถูกน้ำตัดขาดครับนะฮะน้ำท่วมต้องใช้เรือเข้าไปเธอเองก็ต้องจอดรถเอาไว้
โบกเรือชาวบ้านเข้าไปแทนนะฮะแล้วก็นี่ครับพอเข้าไปดูบ้านโอ้โห
เขาบอกว่าบ้านดิฉันอ่วมอรไทยเลยตั้งแต่เกิดมานี่คือครั้งแรกที่บ้านถูกน้ำท่วม
ตรงที่บริเวณบ้านเธอมันจะเริ่มคลี่คลายไปแล้วแต่ว่ามันยังมีจุดที่

ทีนี้พอกลับบ้านทันทีก็เลยลุยน้ำไปแจก
คนที่ประสบภัยน้ำท่วมในอำเภอด้วยเลยละกัน

กลับเข้ามาทำงานที่กรุงเทพนะครับ
อันนี้ก็เป็นคนในวงการบันเทิง
แต่ก็มีประชาชนอีกมากมายครับที่มีผลกระทบกับเรื่องนี้